ก็อยากจะให้ไปดูความเคลื่อนไหวของอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ
มีกลุ่มมวลชนที่ได้รวมตัวกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองนี่ค่ะ
ทำกิจกรรมกันที่บริเวณสวนลุมพินีนะคะ
คุณอู๋หฤทัยมุ่งบุญศรีอดีตนักร้องชื่อดังนะคะ
นำมวลชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็มีกลุ่มไทยพักดีนำโดยในแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
ประธานกลุ่มไทยพักดีนำมวลชนไปร่วมกิจกรรม
เพื่อแสดงพลังปกป้องสถาบันค่ะ

แต่พอฝนหยุดมวลชนก็มาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
มีรถเครื่องเสียงหนึ่งคันใช้เป็นเวทีปราศัย
อุหฤทัยปราศัยว่าการจัดกิจกรรมวันนี้
เพื่อต้องการใช้ข้อมูลใช้ข้อที่จริงอีกด้าน
ผ่านวิกฤตและภาวนาไม่ให้มีเหตุบานปลายเกิดขึ้นในประเทศของเรา
เพราะห่วงว่าจะเกิดความรุนแรงในประเทศไทยค่ะ
กลุ่มไทยพักดีได้ออกแถลงการ
ค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งฉบับผ่านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูล

เป็นฉบับที่ผ่านการทำประชามติของประชาชนด้วยเสียงมากกว่า สิบหก ล้านเสียง
การแก้ไขระบบเลือกตั้งให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ก็จะทำให้ปัญหาการเมืองแบบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เกิดขึ้นอีก
ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อประชาชนมากกว่า
อย่างไรก็ตามหากพบว่าบทบัญญัติในมาตราไหนเป็นปัญหา
ก็อยากจะให้แก้ไขเป็นรายมาตราไปไม่ใช่แก้ไขทั้งฉบับนะคะ
อุหฤทัยบอกว่าวันนี้ดีใจที่มีคนเดินทางมาร่วมกิจกรรมกันเยอะ มีจุดประสงค์ในการแสดงออกในการปกป้องสถาบัน
ทุกคนที่มาก็มีจุดประสงค์ชัดเจน ยืนยันว่าจะมีการจัดกิจกรรมในลักษณะแบบนี้ในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ นะคะแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยว ยังยืนยันนะคะว่าจำเป็นต้องทำ นะคะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะก็มีการ จับจ้วงสถาบันอย่างมาก
นะคะแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องอดทนอดกลั้น
แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดคือการแสดงพลัง
แสดงว่าพวกเรานั้นยังคงมีความรัก
กับสถาบันพระมหากษัตริย์ของของประเทศชาติของเรา
นายแพทย์วรงค์บอกว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่กลุ่มมวลชนปกป้องสถาบันได้มีการรวมตัวจัดกิจกรรมเกิดขึ้นอีกครั้ง
โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงออกถึงการปกป้องสถาบัน
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
วลชนก็ได้มีการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปนะคะ